ส่วนข่าวต่อไปนะครับมาแสดงความยินดีกับผู้สาประตูทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
สินทวีชัยหัดไทยรัฐนากุลก็แต่งงานนะครับกับลูกสาวของคุณ อ่า
ของคุณชัยพักษิริวัฒน์นะครับขออภัยผมนึกชื่อนามนิดน้องนินนะครับ
ซึ่งคบหาดูใจกันประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับตั้งแต่รุ่นฟุตบอลไทยลีกยุคแรกๆที่บูมๆขึ้นมานะครับ
แล้วก็ประกาศสละโสดกันในวันนี้ครับ
การประกาศแต่งงานนะครับที่ คบหาดูใจกันมาพอสมควรสำหรับทาง
สินทวีชัยนะครับกับคุณชื่นชนกศิริวัฒน์หรือว่าน้องนินนะครับ
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของฟีฟ่าบุตรสาวของคุณชัยพักษิริวัฒน์นะครับ
นะครับอดีตผู้จัดการทีมหญิงทีมชาติไทยนะครับ ก็จัดขึ้นที่บ้านของเจ้าสาวภายในซอยอ่อนนุชสี่สิบสี่
แขกนี้ไปกันเต็มเลยนะครับในวงการกีฬา
ผู้หลักผู้ใหญ่ระดับผู้บริหารแล้วก็นักฟุตบอลผู้สื่อข่าวนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ
รวมถึงคุณวราวุศิลปะอาชา
ประธานสโมสรชนบุรีต้นสังกัดปัจจุบันของเจ้าบ่าวโคซิโก้ก็ไปนะครับ
เพื่อนนักเตะทีมชาติไทยเช่นสุวินันท์พุกหอมรวมถึงอดุลละโสครับ
ก็พยายามตามพี่โก้ให้ทันนะเพราะว่าพี่ลูกสามแล้ว
ก็ต้องพยายามหน่อยแล้วกันนะ
ลุกในสนามคือทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าพี่ตีเป็นสุภาพบุรุษเป็นสุภาพบุรุษลูกหนังมากเป็น
เป็นกัปตันทีมที่ที่เป็นผู้นำสำหรับน้องอะไรอย่างนี้
แต่ผมก็อยากจะเห็น อีกบทบาทหนึ่งที่เป็นคุณพ่อนะครับ
ผมก็จะรอติดตามดูอยู่เหมือนกันว่าว่าพี่ตีจะซอฟต์ลงหรือเปล่า
แล้วก็พบรักกันในฟุตบอล ชิงแชมป์อาเซียนแชมป์ชิพในปี สองพันเจ็ด นะครับ
ซึ่งเจ้าสาวนี่เป็นโฆษกสนามพอดีนะครับก็ไปฟังสั้นกันหน่อยนะครับ
ว่าทั้งคู่นั้นเจอกันอย่างไรครับ ก็จากที่ได้มองตากันเขาก็มองผม
ผมก็มองเขาแล้วก็ ผมรู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกที่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเลือกที่จะขอเบอร์เขาแล้วก็พยายามติดต่อกันมาอยู่ ระยะหนึ่งครับผม
ก็จริงแล้วก็มีหลายอย่างนะคะแต่โดยรวมแล้วก็คือ
พี่ตีเป็นคนที่อบอุ่นอบอุ่นเสมอเลยไม่ว่าจะเป็นกับอ่า
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของนินเอง
หรือว่าแฟนบอลอย่างที่เราเห็นกันค่ะ